คุณผู้ชมบอกว่าใครที่ยังไม่ติดโควิด
ยกกาดสูงนะคะใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์

แม่ได้ยินข่าวแล้วไม่สบายใจเลยคุณวรพร
คุณผู้ชมฮะเป็นคลัสเตอร์ที่แพร่ระบาดนะครับ
ในสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต
มีผู้ติดเชื้อเป็นเด็กกว่าสามสิบคนครับ
อายุยังน้อยทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม สามถึงหก ขวบนะฮะ
ล่าสุดสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานียืนยันว่า
เด็กเป็นผู้ป่วยสีเขียวสีเขียวคืออะไร
คือไม่มีอาการหรือถ้ามีก็มีอาการเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
นายแพทย์สุรินสืบซึ้งนะครับ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
เปิดเผยความคืบหน้าการดูแลเด็กที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำนวน สามสิบสาม รายในบ้านเด็กอ่อนรังสิตบอกว่า
เด็กที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับกับพี่เลี้ยงอีกหกรายนั้นนะครับ
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลธัญบุรีแล้วนะครับ

เพื่อแบ่งเบาภาระของพยาบาล
ส่วนเด็กและพี่เลี้ยงที่เหลือในบ้านเด็กอ่อนรังสิตนะครับ

แต่จะมีการตรวจเชื้ออีกรอบในวันนี้นะครับ
สำหรับการแพร่ระบาดครั้งนี้นั้นคาดว่ามาจากพี่เลี้ยงเด็กนะฮะ
ส่วนอาการป่วยของเด็กนั้นนะครับ
เพราะว่ามีอาการเล็กน้อยถึงไม่มีอาการ
ซึ่งจัดว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวครับ
คุมเขาอยู่คล้ายๆกับควอรันทีนในตัว การแพร่กระจายเชื้อตรงนี้ ก็คงจะไม่มีแล้วนะครับ สาธารณสุขก็แนะนำว่าผู้ดูแลเด็กหลังจากนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ

ไม่จำเป็นก็ไม่ควรให้ไปกลับจากที่พักตัวเอง
ขอในระยะช่วงนี้ให้อยู่ในสถานที่นี้
ก็เป็นการดูแลได้ดีที่สุด
เพราะเด็กอ่อนเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่แล้ว

ที่จะมีโอกาสนำเชื้อมาติดในสถานที่นี้
ขณะที่บรรยากาศที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตวันนี้
เจ้าหน้าที่ปิดประตูทางเข้าออกทั้งหมด
นะครับแล้วก็ติดป้ายงดเข้าออกเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่ว่าถ้าใครจะบริจาคของนะครับยังทำได้
ก็จะมีจุดที่ให้วางเอาไว้
แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมาหยิบมารับไปนะครับ
จุดที่มีเด็กเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตอนแรกเราเปิดเรียน
หรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่าอะไรแบบนี้
เราห่วงใช่ไหมคุณวรพรว่าเด็กจะไม่สะอาด

เด็กติดจากครูอันนี้เด็กติดจากพี่เลี้ยง
ฉะนั้นต้องดูแลผู้ใหญ่ให้สะอาดก่อนจะเข้าใกล้เด็กนะฮะ
ค่ะก็เป็นจุดที่อ่อนไหวอีกหนึ่งจุดนะคะ
แต่อย่างที่บอกอย่างน้อยเด็กก็ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเอง
สามารถที่จะจำกัดเขาที่จะอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งได้นะคะ
แล้วก็กรณีของสถานบ้านเด็กอ่อนเนี่ย
ก็คือพี่เลี้ยงเป็นคนที่จะดูแลเด็ก
ก็คล้ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ก่อนหน้านี้นะคะ